สลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคือลูกชายใช้จอบตีศีรษะแม่
หลังจากนั้นมีการใช้ไฟจุดเผาเพื่อที่จะอำพรางศพนะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะหนีออกจากบ้านไปหาแฟนสาว
พอรุ่งเช้ากลับมาคือทำท่าทีตกใจแล้วก็ไปบอกเพื่อนบ้านค่ะ
หลังจากนั้นถูกเค้นไปเค้นมารับสารภาพค่ะ
เพราะว่าลงมือบอกว่าลงมือก่อเหตุเองเนื่องจากว่าขอเงินไปซื้อสุราไม่ได้นะคะ
ตำรวจภูทรศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าตรวจสอบภายในบ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ บ้านโคกตำบลศรีศุกร์
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากการถูกทำร้าย
แล้วจุดไฟเผาซ้ำจนพบร่างผู้เสียชีวิตก็คือนางบุญแท้พิมล
อายุ สี่สิบห้า ปี สภาพเนี่ยก็คือถูกไฟไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกเลยค่ะ
หลังจากนั้นนำศพเนี่ยไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุรินทร์
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่ามีเลือดกองอยู่ที่บริเวณหน้าห้องครัว
พบรองเท้าแตะหลุดอยู่ แต่ว่าศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะถูกไฟเผาอยู่ในห้องครัว
แล้วมีตู้เย็นล้มอยู่ข้างนอกจากนี้ก็พบอีกว่ามีโทรทัศน์แตกกระจัดกระจาย
สำหรับผู้ที่พบศพคนแรก ก็คือลูกชายของผู้ตายชื่อว่าในเสกสรรประภาสายอายุ ยี่สิบสาม ปี ครับ
เมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยวิ่งไปบอกนายประกอบห้องฝากกลางอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นเพื่อนบ้าน
คือเพื่อนบ้านกำลังไถนาอยู่กับลูกชายห่างจากบ้านในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะคะ ผมกับลูกชายหว่านข้าวอยู่ ไถนาอยู่ เขาบอกว่าไฟไหม้แม่ตายแล้ว อืม เขาวิ่งไปบอกว่าอะไร ช่วงนั้นประมาณกี่โมง ก็ประมาณ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ได้นำตัวนายเสกสรรลูกชายผู้ตาย

สอบปากคำจนยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นผู้ก่อเหตุเอง
ส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าขอเงินแม่ไปซื้อสุรามาดื่มแล้วแม่ไม่ให้
ก็เกิดความโมโหด่าว่าแม่ค่ะ
หลังจากนั้นใช้จอบไล่ทุบตีถูกที่บริเวณศีรษะ
แม่ล้มลงหน้าห้องครัวแล้วก็เสียชีวิต
จากนั้นก็ดึงตู้เย็นให้ล้มลงเอาผ้าห่มมาห่อศพ
จุดไฟเผาก่อนที่จะเดินทางไปหาแฟนสาวที่อำเภอศรีขอรภูมิ
แล้วพอกลับมาก็ทำท่าทีตกใจวิ่งไปบอกเพื่อนบ้าน
ว่าแม่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เรื่องที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คนต่างจังหวัดก็จะรู้จักเป็นญาติพี่น้องกัน
ส่วนผู้ก่อเหตุชาวบ้านก็บอกว่าเป็นคนเกเร
ช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วก็ชอบดื่มสุราเป็นประจำ
สรุปก็คือเป็นคนทำทุกอย่างเองหมดเลย
แล้วก็มาทำทีว่าเจอการถูกทำร้าย
ไม่ทราบเรื่องมาก่อนนะคะเดี๋ยวว่ากันต่อเรื่องของคดีนะคะ